ราวต่อไปนี้ก็ถือว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคล

แต่ว่ายุคนี้สมัยนี้เป็นยุคของสังคมออนไลน์

จริงไม่เชื่อเดี๋ยวไปดูครับ
ที่เขากำลังวิพากษ์วิจารณ์กันอยู่เนี่ยนะฮะ
ก่อนอื่นเราจะน้อมกราบอัญเชิญ
งค์พระเจ้าศรีธรรมโศกราช

พระองค์ประทับกายสังขารดิฉัน
เพื่อเปิดร่างทั้งหมดเก้าองค์
เพื่อสร้างบุญกุศลต่อไป
มากันแล้วนะเอากล้องเลย
เอากล้องมากล้อง เออกล้อง อาแพนให้เขาดูดิว่าคนที่เรา เรียกมานี่คือใครบ้าง นี่มี แพนด้วย ค่ะ มีการเรียกหากล้องให้แพน

เขาเฟซบุ๊กไลฟ์ คนก็เลยวิ

จารณ์กันโอ้โหเดี๋ยวนี้ ผู้ที่ทรง
เจ้าเข้าทรงนี่ถึงขั้นเฟซบุ๊กไลฟ์แล้วเหรอ
นะครับก็เป็นเพจสมาคมต่อต้าน

ที่ได้แชร์คลิปวิดีโอเฟซบุ๊กไลฟ์
จากเพจร่างทรงที่ชื่อว่าจตุคาม
เผยแพร่แบบสดเลยกำลังทำพิธีอันเชิญอะไรต่างนานานะครับ
คนที่บันทึกเอาไว้บอกว่าเหตุการณ์ก็เกิดขึ้นช่วงสาม
ดงความคิดเห็นแบบสดสดอะโอ้โห
แต่ละความคิดเห็นนี่ก็ ล้วนแต่มีคำถามเยอะแยะนะฮะ

ต่อว่าต่อขานก็มีเยอะแยะไปหมดนะครับ
ถึงขั้นที่ผู้ที่กำลังเป็นร่างทรง
แล้วก็มีองค์จตุคามรามเทพมาประทับร่างอยู่เนี่ย
ถึงขั้นโมโหคนที่ต่อว่าต่อขาน

แล้วก็ตอบโต้ไปด้วยท่านดูนะครับว่าเขาตอบโต้ว่ายังไงครับ
มาได้นะที่นี่ ช่วงนี้เราก็ผู้ใดสงสัยอันใดไม่ต้องไปด่ากูหน้าเฟซอะ มาหากูที่ตำหนักเลยกูยินดีต้อนรับ นะ ช่วยมาหน่อยนะไอ้พวกที่มันมี
ปัญหาน่ะ อันนี้ต้องท้าและพิสูจน์ นี่คือแล้วเขาก็พูดต่อว่ามาเลย ถ้าคิดว่าทำได้เนี่ยมาทำหน้าอย่างเงี้ยมาทำเนี่ย เอออย่ามา บอกอย่ามาด่าหน้าเฟซ
หน้าเฟส ให้มาแข่งกันทำหน้าแบบนี้ดีกว่า นั่นน่ะสิก็ตกลงเขายังไงก็เลยไม่ไม่แน่ใจนะฮะ
อันนี้นะครับก็เป็นความเชื่อนะครับ
เราก็ให้ดูว่ายุคนี้สมัยนี้เขาก็ใช้เทคโนโลยีกันแบบนี้แล้วเนาะ